นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
นำคณะรัฐมนตรีและก็ผู้นำเหล่าทัพ
เข้าอวยพรพลเอกเปรมตินสุรานนท์

เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ซึ่งผลเอกเปรมก็ได้มีการชื่นชมคณะรัฐมนตรี
ชื่นชมนายยกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ
แต่ว่าเหนื่อยเพื่อความสำเร็จและก็ความสุขของประชาชน
ฟังเสียงของผลเอกเปรมตินสุรานนท์กันครับ
ผมรู้นะครับว่าพวกเราเนี่ย ทำงานเหนื่อยมาก
รัฐบาลก็เหนื่อย
ผมรู้ว่า ทุกคนเหนื่อย
แต่ ผมคิดว่า อยากจะบอกนายกว่า
ยิ่งเหนื่อยมากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็จะมากขึ้นเท่านั้น
นายกกับพวกเราทุกคน มุ่งมั่น

ก็ได้ทุ่มเท พลังต่างๆที่เรามีอยู่
ด้วยความเหนื่อยยาก เป็นเวลา สองสามปีมาแล้ว
และนายกก็ต้องเหนื่อยต่อไป
เพื่อที่จะนำความสุขมาให้ประชาชนของเราให้ได้
ผมดีใจมากครับ ดีใจที่นายก ดีใจที่พวกเรา
ได้ทุ่มเททุกอย่าง ด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ทั้งกายทั้งใจทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
เราทุ่มเทให้ให้ชาติบ้านเมืองไปหมด

เรา ไม่ท้อแท้ เราจะทำต่อไป

ยึดมั่นในความตั้งใจแน่วแน่
แล้วก็รองนายกทั้งสองคนเนี่ย
ได้กรุณา ร่วมมือช่วยเหลือนายก
เพื่อให้นายกได้เหนื่อยมากๆแต่เหนื่อยเร็ว
และความสุขก็จะมาสู่ประชาชนของเรา

มั่นใจว่า โดยการนำของนายกของคุณป้อม
ของเจี๊ยบของรองนายกอีกสองท่าน
จะทำให้ความเหนื่อยของเรา
สิ้นสุดลงโดยเร็ว เท่าที่จะเร็วได้
เรารู้ว่าพวกนายเหนื่อยนะ
สองท่านที่ทหารเรือกับทหารอากาศนี่ ไม่รู้ว่ามีชื่อเล่นหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้เรียก
ก็ขอให้ทั้งหมดเนี่ยช่วยกันเหนื่อย
ช่วยกันเหนื่อยเพื่อความสุขของประชาชน
ที่เรามีหน้าที่ดูแลเขาให้มีความสุข

ถ้าเหนื่อยก็อยากให้เอาพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขึ้นมาดูเพราะว่าพระองค์เหนื่อยมาเจ็ดสิบปี
เราต้องทำให้ได้ตามที่พระองค์ท่านสั่งสอน
แล้วก็หลังจากที่ได้ทักทายนายกรัฐมนตรีนะครับอวยพร
แล้วก็ได้ทักทายบุคคลอื่นนะครับที่มาร่วมอวยพรด้วยนะครับ
โดยเฉพาะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ที่พลเอกเปรมบอกว่า
ก็เห็นว่าดำเนินงานโครงการที่อยู่อาศัยที่ทำกิน
แล้วก็การขุดลอกคลองลาดพร้าวอยู่ใช่ไหมนะครับ

แล้วก็สอบถามนายยมตรีถึงรัฐมนตรีที่เข้าไปเป็นองค์คมนตรี

นายกรมตรีก็ได้อธิบายแล้วก็ชี้แจง
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีเข้าพบเป็นการส่วนตัว
ภายในบ้านศรีเสาเทเวศกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์สิบห้านาที

ใช่ครับเมื่อนายกรัฐมนตรีออกมาก็เปิดเผยนะครับ
ว่าได้มีการคุยกันถึงการทำงานในปีสุดท้าย

แต่คุยเรื่องการทำงานอย่าไปจับจ้องเรื่องนี้

เป็นปีของการปฏิรูปที่ทำมาตลอดให้เกิดความชัดเจนขึ้น
โดยรวบรวมทั้งหมดที่ทำไปแล้ว และก็ทำต่อ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งคณะกรรมการ

ที่มีการใช้คำสั่งคอสชเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็เตรียมงานด้านนี้นะครับแล้วก็บอกว่า
ส่วนเรื่องของเหนื่อยที่พลเอกเปรมบอกว่า
ยังต้องเหนื่อยต่อนะพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่า

ถ้าใช้คำว่าไม่เหนื่อยก็ต้องเลิกซะตั้งแต่วันนี้สินะครับ
นี่คือผลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
หลังจากที่เข้าพบเป็นการส่วนตัวกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ก่อนที่ทั้งผู้นำเหล่าทัพ
แล้วก็คณะรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่บ้านพลเอกเปรมนะครับ
ก็ได้ไปที่ มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัด
กรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
เพราะว่าต้องไปอวยพรพลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วยนะครับ
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ก็มีทั้งทหารตำรวจนักธุรกิจเข้าร่วมอวยพร
แล้วก็รับพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครับ
โดยนายกรัฐมนตรีผู้นำเหล่าทัพเดินทางไปร่วมอวยพรเช่นทุกปี
แต่ว่าปีนี้นะครับก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์เหมือนเช่นที่ผ่านมาครับ